พระท่านโดนต่อย จนมรณภาพ อะ

ใครช่างทำกับพระท่านแบบนี้บาปนะ

นะคือพระท่านก็รีบหนีเข้ากุฏิ
ด้วยความที่พระท่านก็อายุเยอะแล้ว

ไปหน้าผากกระแทกกับมุมเสา

จังหวะหนีคงหนีแบบหนีหัวซุกหัวสุน
ชีวิตนะ แล้วทำไมอยู่ดีถึงโดนพึ่งต่อย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคะ
นี่ตอนที่ชาวบ้านแล้วก็มาร่วมกันรดน้ำศพพระพลสารัฐิโกค่ะ
เป็นพระลูกวัดบ้านด่านพระท่านอายุหกสิบสามปีแล้ว
ซึ่งลูกศิษย์ไปเจอท่านมรณภาพเนี่ยเมื่อวานตอนบ่ายนะคะ
ทีนี้สมาชิกอบตบ้านด่านเล่าให้ฟังว่าจริงที่เพิ่งมาต่อยเนี่ย
เพราะว่าแม่ค้าเป็นแม่ค้าขายไส้กรอก
เขาก่อไฟย่างไส้กรอกแล้วควันนั้นมันพุ่งแล้วมันก็ขึ้นไปหาพึ่งหลวง
เหมือนไปรมรังพึ่งเขานะ ใช่ค่ะ
รังพึ่งอยู่ตรงโบสถ์พึ่งก็แตกรัง
เด็กวิ่งอยู่เล่นกันอยู่ใช่ไหมเด็กยังวิ่งหนีพึ่ง
ทีนี้ก็เลยตะโกนบอกพระในวัดให้ระวังด้วยว่า
อย่าไปเดินใกล้โบสถ์นะพึ่งมันแตกรัง
ทีนี้ตอนเที่ยงเห็นพระพลวิ่งไปในกุฏิแล้วก็ใช้มือปัดไปที่ศีรษะ
คือก็เข้าใจแหละว่าคงโดนพึ่งบินไล่ตามบินมาต่อย
ผ่านไปสามชั่วโมงคุณผู้ชมเข้าไปในกุฏิพระพลมรณภาพ
แล้วมีรอยแผลที่หน้าผากด้วยก็คาดว่าน่าจะวิ่ง
แล้วก็มาชนตรงมุมเสาที่มันแหลมที่มันคมนี่แหละค่ะ
ประกอบกับโดนพึ่งต่อยด้วยแล้วสุขภาพของท่านก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง
พระพลเนี่ยนะท่านบวชมาแล้วสี่พรรษาญาติพี่น้องก็ประกอบพิธี
ที่วัดบ้านด่านนะคะหลังจากนั้นจะประชุมเพลิง
วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด นี้นะคะ